ช่วง

ตลาด

พบกับราคาสินค้าของเรากันเลย

อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดแปด บาทต่อฟองนะจ๊ะ

อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม

อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อย

อยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ